ไม่ว่าจะเป็นบางแสนพัทยาชนบุรีหลายคนก็คงจะเอาเสือไปปู
ไปนั่งชิวหรือว่าเปิดท้ายกระบะเพื่อนั่งชิว
ทีนี้ที่ระยองมันมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ครอบครัวหนึ่งนะคะ
ไปนั่งชิวปิคนิคอยู่ที่บริเวณริมชายหาด
แต่ดันถูกร้านค้าไล่ออกมาเขาก็เลยมีการถ่ายภาพ
นี่คือชายหาดนะคะที่บริเวณจังหวัดระยองค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาเป็นลูกค้า
ลูกค้าแล้วก็ไปเปิดท้ายปิกนิกริมทะเลค่ะ
แต่ดันถูกร้านค้าริมหาดไล่ไม่ให้นำรถมาจอด
เขาก็เลยทนไม่ไหวไงเป็นนักท่องเที่ยว
มันจอดไม่ได้เหรอ อะไรแบบนั้น
คือก็อยากให้เขาไปนั่งที่ร้านตัวเองมากกว่าอย่างนี้เหรอ?
ประมาณนั้นเออ เคยน่าจะเคยเห็นคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นนะคะอ๋อ ครับ
ทีนี้ร้านค้านี้อยู่ที่ริมหาดสวนสนจังหวัดระยองค่ะ
เขาบอกว่าภาพโพสต์มาเนี่ยแล้วเขาก็ระบายความอัดอั้นตันใจ
เจ้าของโพสต์เขาบอกแบบนี้ว่าที่สวนสนครับไปจอดรถปูเสือจะนั่งทานข้าว
แต่ก็โดนไล่ไม่ให้จอดงงสิครับ
ทะเลเป็นของใครครับจอดได้หรือไม่ได้
เพราะว่าร้านค้าเดินมาบอกว่าให้ไปจอดที่อื่น

เหรอมันเป็นที่คุณเหรอหรือยังไง ก็เลยยังไงอะ

ที่หลังจากโพสต์ออกไปค่ะก็มีชาวบ้านหลายคน

บางคนก็ระบุว่าเฮ้ยแบบนี้ถูกไล่

หรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าร้านค้ากลางเต็นต์หรือว่าริมชายหาดแบบนี้
ผ้าใบเนี่ยมีสิทธิ์ไหมในการไล่ลูกค้า

อันนี้ส่วนตัวมองนะผมว่ามันเป็นความพึงพอใจส่วนบุคคล

เขาก็นั่งกินที่ทรายที่พื้นที่เขาปูเสือก็ได้
บางคนเขาไม่ได้เตรียมมาเขาจะไปที่ร้านคุณก็แล้วแต่เขา
ทีนี้ภายหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราก็เลยโทรไปถามดูไงพี่ก๊อฟว่าเฮ้ยต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คนโพสต์เนี่ยคุณพีรวัตรควรหาวัยสี่สิบปีเขาให้ข้อมูลแบบนี้

หลังจากนั่งทานไม่นานแล้วมีผู้หญิงคนนึงเป็นเจ้าของร้าน
เดินตรงเข้ามาถามว่าจะจอดอีกนานป่ะ
เขาถามแบบนี้จะจอดอีกนานหรือเปล่า

แล้วก็หลังจากทานข้าวเสร็จก็เดินมาถามอีกรอบว่าจะจอดอีกนานไหม
มาถามครอบครัวเขาอีกว่าจะจอดอีกนานไหมสองรอบเลยอะ
สุดท้ายเขาก็ต้องตัดสินใจอะค่ะ
ก็เคลื่อนรถออกไปเพราะว่าไม่คิดว่าจะโดนไล่
แล้วก็ไม่คิดว่าพาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้
แน่นอนทีมข่าวของเราก็ต้องสอบถามอีกฝั่งด้วย

ไปคุยกับร้านค้าที่เกิดเหตุหน่อยแล้วกัน
ทางร้านค้าก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพียงแค่ว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปจอดรถที่อื่น
เพราะว่าไม่อยากให้จอดขวางแล้วก็อยากให้จอดเป็นระเบียบตามพื้นที่ที่จอดไว้ที่เจ้าหน้าที่จัดให้ไง ตรงไหน
คือพูดง่ายเจ้าที่จัดลานจอดสำหรับท่องเที่ยวให้ไว้นักท่องเที่ยว
ก็ไปจอดซะไม่ต้องมาจอด ดูจากในภาพเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ว่างด้านซ้ายรถก็จอดกันแล้วถัดไปก็เป็นร้านอาหารที่เป็นเตียงให้นั่งใช่ไหม ค่ะ ทีนี้ก็ยังไงอะก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
แต่อย่างไรก็ตามลูกค้าก็บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหน่อยแล้วกัน
จัดระเบียบทั้งที่จอด จัดระเบียบทั้งร้านค้าเพื่อให้คนนักท่องเที่ยวร้านค้า แล้วก็หาดสวนสนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้
ที่สำคัญต้องทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการด้วยนะครับว่าตรงนี้รถของประชาชนสามารถจอดได้หรือไม่ได้

พื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ